คุณผู้ชมนับเป็นข่าวดีของประชาชนคนไทยนะคะ
ที่จะได้รับสิทธิในการรักษาพยาบาลกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินฟรี
ในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือว่า สาม วัน
จะเป็นโรงพยาบาลรัฐก็ได้ หรือโรงพยาบาลเอกชน ก็ได้ครับอืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมาดูกันหน่อยค่ะว่า
เงื่อนไขใดบ้างหรืออาการเจ็บป่วยไหนบ้าง
ที่เข้าข่ายที่เราจะได้รับสิทธิ์ในการรักษานี้

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังใช่ไหมครับว่า
นโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะ รักษา
ช่วยชีวิตคนเอาไว้ก่อน จึงออกนโยบายออกมาว่า
ใครที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน
ถ้าเห็นว่าจะไปโรงพยาบาลประจำ
ที่ตัวเองมีสิทธิ์รักษาอยู่ อาจตายก่อน
ฉะนั้นเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้
แล้วภายในสามวัน ไม่ต้องจ่ายตังค์
โรงพยาบาลเขาค่อยไปเคลียร์กันเอาเอง
แต่เอาเข้าจริงแล้วนโยบายที่ว่านี้มีปัญหาเยอะเลยครับ
สุดท้ายขึ้นมารัฐบาลต้องมาออกกฎหมาย
แล้วก็มาปรับปรุงรายละเอียดบางอย่าง
ในที่สุด หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเมื่อเมื่อวานซืนเนี่ย
ก็ประกาศใช้ออกมาเป็นกฎหมาย
มีกฎหมายและมีประกาศกระทรวงตามมามีหลักเกณฑ์ชัดเจนแล้ว
ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอย่างหนึ่งอย่างใดไม่เป็นไร

หลักการก็คือว่า ถ้าท่านป่วยฉุกเฉิน
แล้วไปโรงพยาบาลที่ต้องการจะไปไม่ทัน
เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้อย่างที่คุณมิ้นบอกก็คือ
โรงพยาบาลเอกชนก็ได้ โรงพยาบาลดังแพงเข้าได้ทั้งนั้น
ทีนี้ต้องมาบรรยัติกันคำว่า ฉุกเฉินเนี่ยแบบไหน
เพราะไม่งั้นแล้วคนที่ไม่ฉุกเฉินจริง
ก็ไปใช้วิธีการนี้ แล้วก็ไปไป ไปรักษาฟรีอยู่สามวันเจ็ดสิบสองชั่วโมง
แล้วถึงค่อยส่งไปโรงพยาบาลที่ตัวเองใช้สิทธิ์อยู่
มันก็ยุ่งและเคยยุ่งมาแล้วในอดีต
เคยยุ่งมาแล้วในอดีต ฉุกเฉินหรือไม่ฉุกเฉิน ฉะนั้นเขาจึงกำหนดเอาว่า
นี่อาการฉุกเฉินทั้งหมด อย่างที่ท่านเห็นในจอเนี่ยครับ
หมดสติไม่รู้สึกตัว หายใจเร็วหอบเหนื่อยรุนแรง
ซึมลงเหงื่อแตก ตัวเย็น มือการ มีอาการชักด้วย
เจ็บหน้าอกเฉียบพลันและรุนแรง
แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก พูดไม่ชัดปัจจุบันทันด่วน
และก็ข้อสุดท้าย อาการร่วมที่มีผลต่อการหายใจ
ระบบไหลเวียนโลหิต และสมองที่อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิต
เนี่ยเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในหกข้อนี้ถือว่าฉุกเฉิน
ถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าฉุกเฉินตามนี้จริงหรือไม่จริง
เวลาเขาไปเคลียร์บินกันเนี่ย เขาพิสูจน์ได้ครับ
เพราะว่าเมื่อคนไข้ไปถึงโรงพยาบาลเขาจะต้องผ่านการตรวจ
ตรวจหัวใจตรวจความดันตรวจโน่นตรวจนี่
เอาผลของการตรวจนั่นแหละมาดูและจะรู้ว่าผลออกมาเป็นยังไง
ฉุกเฉินจริงหรือไม่ฉุกเฉินจริงถ้าฉุกเฉินจริง
ตัวเลขมันก็จะบอกอีกแบบนึงว่า ระบบการหายใจเป็นยังไง
ความดันเป็นยังไงอะไรยังไงเขาบอกได้หมด
โดยหลักฐานจากการตรวจสอบ ฉะนั้นหลอกกันไม่ได้
เมื่อเป็นอย่างนี้ โรงพยาบาลที่รับไว้
ถ้าเห็นว่าเข้าข่ายในหกข้อ คุณต้องรับการรักษา
อย่างน้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมง พอหลังจากเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้ว
ถ้าคนไข้อยากจะอยู่ต่อโรงพยาบาลนั้น
บอกให้คนไข้รู้ คนไข้อยากอยู่ต่ออยากเสียเงิน
เชิญ แต่คนไข้บอกว่า ผมจะต้องไปโรงพยาบาลที่ผมมีสิทธิ์อยู่
เขาก็จะส่งตัวไป เวลาส่งตัวก็มักจะมีปัญหา
ทางโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์อยู่เนี่ยมักจะบอกว่าเตียงเต็ม
โรงพยาบาลที่รับไว้ก่อนก็โอ้โหเตียงเต็มแล้วทำยังไง
ฉะนั้นตรงนี้รัฐมนตรีสาธารณสุขไปดูให้ดีด้วย
เออาก็จะบอกว่าเตียงเต็มเตียงเต็มเนี่ย เต็มจริงหรือเปล่า
กวดขันตรงนี้หน่อย ฉะนั้น เรื่องนี้
ก็จะเป็นไปในทางปฏิบัติ ทีนี้ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงที่ผ่านมามีปัญหา
อย่างนี้ โรงพยาบาลที่รับไว้เนี่ย
เรียกเก็บแพงเกินเหตุ อ้างว่าผู้ป่วย
ต้องทำโน่นทำนี่ สมมุติอยู่เจ็ดสิบสองชั่วโมง
โหเรียกไปตั้งสองสามแสน
แต่ว่าทาง ทางฝ่ายกองทุนที่จะต้องจ่ายเงินเนี่ย
ไม่ได้ให้แค่ได้แค่ห้าหกหมื่น
มันต่างกันเยอะ และสุดท้ายขึ้นมาก็เถียงกันว่า
ควรจะเป็นตัวเลขไหนถึงจะเหมาะสม กว่าจะตกลงกันได้
มีปัญหาเยอะและสุดท้ายขึ้นมาโรงพยาบาลเขาก็ฟ้องคนไข้
ฟ้องกับคนไข้ คนไข้ต้องไปขายไล่
ขายนาต้องไปจำนองที่ดิน เพื่อจะมาจ่าย
ในช่วงเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมง ยุ่งสิครับ
ฉะนั้นเขาเลยกำหนดอย่างนี้ ว่า
โรงพยาบาลคุณจะเล็กใหญ่ ว่ากันไปเถอะแต่ว่า
ค่าใช้จ่ายห้องผ่าตัดใหญ่เนี่ยให้คิดเกณฑ์เหมือนกัน
ชั่วโมงละ สองพันสี่ร้อย ค่าอัตรา
ค่าอัลตราซาวด์ครั้งละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ค่าลิ้นหัวใจเทียมอัตรา
สองหมื่นเก้าพัน แพงหน่อย ค่าสายยางและปอดเทียม
ชุดละ แปดหมื่น นี่
โรงพยาบาล คุณจะใหญ่แค่ไหนคุณคิด
อย่าให้เกินอัตรานี้ เสร็จแล้ว
พอคิดเกินอัตรานี้แล้วเนี่ยพอคิดอย่างนี้แล้ว

เขาจะไปเก็บเงินที่ไหนล่ะครับ
เขาก็ต้องไปเก็บเงินเอากับ
โรงกับ สามหน่วยงาน

สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลมีอยู่สามกลุ่ม

ข้าราชการพนักงานของรัฐ ถ้าคุณเป็นคนไข้ ใช้สิทธิ์ประกันสังคม
ผมบอกบอกว่าผมมีประกันสังคมครับทุกทีผมรักษาอยู่โรงพยาบาลโน้น
โรงพยาบาลนี้ช่วยส่งผมไปรักษาที่โน่นต่อ
เพราะผมมีประวัติอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นอ้าวแล้วสามวันนี้เก็บกับใครอ้า
ถ้าอย่างนี้ไปเก็บกับกองทุนประกันสังคม ถ้าเป็นคนไข้บัตรทอง
ผมเป็นคนไข้บัตรทองครับไม่มีประกันสังคมผมไม่ใช่ข้าราชการครับ
ผมเป็นชาวบ้านทั่วไปนะครับแต่ผมใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่อ้าว
ถ้าอย่างนั้นโรงพยาบาลที่รับไว้ในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย
ส่งบินไปเคลียร์เอากับ กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เห็นไหมฮะมีสามก้อน สามกลุ่ม ไปเรียกเก็บกัน
กองทุนทั้งหลายต่อไปนี้ คุณจะมาเบี้ยวไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่ากฎหมายออกมาชัดเจน ไปต่อรองไม่ได้
เพราะว่าเขากำหนดแล้วว่าทำอะไรแค่ไหนไม่เกินเท่าไหร่
นี่แหละครับ ฉะนั้นหลังจากเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ถ้าคนไข้อยากอยู่ต่ออยู่ ถ้าไม่อยากอยู่ต่อ
ไปใช้โรงพยาบาลที่ตัวเองมีสิทธิ์อยู่มีสิทธิ์ประกันสังคม
หรือบัตรทองไปเดี๋ยวเขาจะส่งไปให้
ทั้งหมดเนี่ยเริ่มเอาจริงเอาจังมาแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาที่ผ่านมา
คนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นายแพทย์วิสิตตั้งนภากร
ภากรเนี่ยเป็นอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
นักข่าวถามว่าตอนนี้โรงพยาบาลทั่วประเทศเขารู้หรือยัง
ท่านบอกรู้ละ ได้สั่งการไปยังสาธารณสุขจังหวัด
นี่คนนี้อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ท่านบอกว่าได้สั่งการไปยังโรงพยาบาล ของรัฐทั่วประเทศแล้ว
ได้สั่งการไปยังสาธารณสุขจังหวัด ทุกจังหวัดแล้ว
จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ โรงพยาบาลเอกชนจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้
เพราะว่าผิดกฎหมาย โทษทั้งจำทั้งปรับล่ะ อ่านั่นก็หมดเรื่องกันไป
ฉะนั้นแล้วที่ดำเนินการคู่ขนานกันอยู่กับนโยบายนี้
เป็นหน้าที่ของ ของสถาบันแพทย์ฉุกเฉิน คือทำงานร่วมกันสองกรมนะ
กรมสนับสนุนบริการทางการแพทย์เนี่ยสุขภาพเนี่ย กับ อีกกรมหนึ่งมีฐานะเที่ยวทาบกรม
ก็คือสถาบันแพทย์ฉุกเฉิน สถาบันแพทย์ฉุกเฉินเนี่ย
เขามีหน้าที่ว่า ทำยังไงเวลาคนป่วยฉุกเฉิน ถึงจะเอาคนไข้ ไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
เขาก็ไปเพิ่มรถรถหวอรถหวอพยาบาล เพื่อจะทำให้คนไข้ไปเร็วที่สุด
แล้วก็เหลืออยู่มาติดที่ว่าโอ้โหรถมันติดเหลือเกินไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะไปยังไงเปิดหวอก็แล้ว คนไม่ขยับ อ้าวผมก็เล่าให้ฟังวันก่อนว่า
ตอนนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้น คนเริ่มให้ความสำคัญเริ่มเปิดทาง
เริ่มขยับซ้ายเริ่มขยับขวา รถหวอไปตรงกลางค่อยๆวิ่งไปได้
อันนี้ก็ ผมคิดว่าคนไทยก็เริ่มที่จะมีวัฒนธรรมเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว
มีตัวอย่างเยอะ เมื่อเช้านี่ไม่ไม่แน่ใจว่าดูทีวีช่องไหน
รถส่งพิซซ่าฮะ รถส่งพิซซ่าเนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์
เขาเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมีรถหวอ แล้วคนก็ไม่ขยับทางให้
คนขี่มอเตอร์ไซค์ส่งพิซซ่านี่แหละครับล่วงหน้าไปก่อนเลย
ไปบอกคนนั้นคนนี้บอกชิดซ้ายหน่อยครับชิดขวาหน่อยครับ
ชิดซ้ายหน่อยครับ พี่ชิดขวาหน่อยครับ แล้ว รถหวอก็ไปได้ครับ
นี่ คนขี่ มอเตอร์ไซค์ส่งพิซซ่า เขาไปทำหน้าที่ให้
เพราะว่าไม่งั้นแล้วคนไม่รู้จะขยับซ้ายขยับขวาไม่สามัคคีกัน
เขาเป็นคนไปจัดการเลยพี่ขยับซ้ายทางนี้ขยับซ้ายพี่ขยับขวา
แล้วรถหวอก็ไปได้ ผมเข้าใจว่าคลิปกล้องที่ติดหน้ารถ
คือกล้องจากรถหวอจะเห็นเลยนะฮะว่าคนขี่พิซซ่าเนี่ย
เป็นคนไปแหวกทางให้ อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นความชื่นใจว่าเออ
สังคมไทยนี่เขาก็ช่วยกันเพราะหนึ่งชีวิตในรถ
จะรอดหรือไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับหลายชีวิตที่ถือพวงมาลัย
บนท้องถนนวันนี้ก็เอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟังครับ
คุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ จริงค่ะต้องถือว่า
ถ้าไปส่งถึงช้าเกินกี่นาทีเนี่ยเขาโดนหักเงินนะ

ผมคิดว่าเขาคงคิดว่าเขาต้องทำประโยชน์ได้นะ
เขาไปเลยล่วงหน้าไปเลย อันนี้ชื่นใจมาก
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขที่เราทุกคนต้องรู้
สำคัญอย่างที่คุณสุภาพบอกก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราใช้สิทธิ์อะไรในการรักษาพยาบาล
เพื่อที่จะได้แจ้งถูกในกรณีที่หลังจากสามวันแล้วเนี่ย
จะย้ายไปโรงพยาบาลที่ตัวเองมีประกันอยู่หรือว่าในการที่

ใช่เขาจะได้ไปเบิกอะไรแบบนั้นก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้วันนี้
ทุกคนต้องรู้สิว่าตัวเองมีประกันสังคม
ถ้าไม่มีประกันสังคมก็บัตรทองบัตรทองนี้ทั่วไปค่ะ
ประกันสังคมก็อีกแบบหนึ่ง
ข้าราชการนั้นเขาก็อยู่กับกรมบัญชีกลาง

อย่างที่บอกมีการกำหนดอัตราเรื่องของค่าใช้จ่าย
เรื่องของห้องผ่าตัดต่างนานาที่จำเป็น
กับผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินแบบนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นเราที่จะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์นั้น

เพื่อที่เราจะได้ใช้สิทธิ์นั้นได้อย่างถูกต้อง ถูกต้อง